ลงใต้ไปที่จังหวัดตรังนะครับผู้หญิงอายุห้าสิบสี่ปีเธอเคาะร้ายจริง
จริงถนนเส้นนี้ก็ใช้ทุกวันแหละปรากฏว่ายังไงรู้ไหม

บุ๋มลงไปคือตรงนี้ขุดหลุมลึกหลุมใหญ่ฮะ
จะวางท่อร้อยสายไฟฟ้าคุณผู้ชมครับลึกสามเมตรครึ่ง
โอ้ยทุลักทุเลเจ็บด้วย
ตรงนี้เป็นสี่แยกสัญญาณไฟทางเข้าท่ากาศยานตรังครับ

ตะบนโคกหล่อจุดนี้กำลังขุดถนนเลย
จะฝังท่อร้อยสายไฟฟ้าฝังดินลึกกว่าสามเมตรครึ่ง
ตกลงไปโอ้โหลึกทีเดียว
ผู้บาดเจ็บคือนางสมศุกร์ศรีประดิษฐศักดิ์นะครับหรือว่าป้าสุก

ขี่มอเตอร์ไซค์มาซูซูกิสแมสสีน้ำเงิน
ทะเบียนหนึ่งกไก่คควายสามเจ็ดเจ็ดเก้าดูสินะฮะ
ทะเบียนตรังอะนะแล้วตกลงไปโครม
นายพัทรดิตศรีประดิษฐศักดิ์อายุยี่สิบหกปีครับ

ตอนเช้าเนี่ยแม่ขี่รถจักรยายนไปซื้อของที่ตลาด
จะเอาไปตักบาทแม่เขียวไปคนเดียว
จริงใช้ทุกวันคุ้นชินเส้นทางเป็นอย่างดีนะครับ
แต่ถนนตอนนี้มันอยู่ระหว่างการก่อสร้าง
คือลูกบอกว่าแม่อาจจะเห็นกลวยยางนะ
แต่ไม่เห็นป้ายเตือนทำให้แม่ขี่รถตกลงไป
หายปลาร้าหักเลยนะแล้วก็หัวแตก
ตอนนี้คุณแม่ยังขยับตัวไม่ได้
หลังเกิดเหตุครับผู้รับเหมาโทรมา
ขอรับผิดชอบนะครับกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
โดยทางครอบครัวก็ยื่นข้อเสนอคือหนึ่ง

หากมีการวางกลวยนะครับหรือมีสัญญาณเตือน
คือไม่มีใครหรอกที่จะขี่มอเตอร์ไซค์เข้าไปแน่นอนนะฮะนอก
จากไม่เห็นจริงหรือไม่มีป้ายเตือนนั่นแหละครับ
ดูสิฮะโอ้โหเอาขึ้นมาก็ยากลำบาก โอ้โหนี่
แล้วดีมากนะที่แบบตัวป้าสุกเนี่ย
ไปติดอยู่ตรงสายเคเบิ้ลตรงนี้ค่ะ
อย่าให้ใครตกไปอีกนะทำให้ดีนะ